ไปจนถึงวันศุกร์นี่แหละแต่ว่าสำนักงานเขตทุกเขตเขายังเปิดให้บริการนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีการกระจายข่าวกันในโซเชียลว่า
โควิดสายพันธุเดลต้าชนิดใหม่เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหมันตรวจแล้วไม่พบด้วย
แต่อัตราการเสียชีวิตสูงอันนี้จริงหรือเปล่าติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ตั้งแต่ สิบหก มาจนถึง สิบแปด พฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้เนี่ย
แต่แต่แต่ไม่ใช่ทุกหน่วยงานจะได้หยุดตามประกาศนี้นะครับ
ทั้งแจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่ทำบัตรประชาชน
จดทะเบียนสมรสและงานทะเบียนอื่นได้ตามปกติครับ
ฉะนั้นใครมีเหตุใครมีธุระต้องติดต่อ
สำนักงานเขตก็ยังไปได้ตามเวลาราชการนะครับ

สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ประกาศให้การบริการผ่าตัดข้อเข่าเทียม
เป็นค่าใช้จ่ายที่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายจากกองทุนสปสชได้ครับ

ผู้ป่วยต้องเข้ารับบริการในหน่วยงานที่มีศักยภาพตามกำหนด
ผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีที่ได้รับการวินิจฉัยว่า
ข้อเข่าเสื่อมปฐมภูมิหรือข้อเข่าเสื่อมไม่ทราบสาเหตุ
ต้องขออนุมัติก่อนผ่าตัดตามขั้นตอนครับ
กรณีรับบริการนอกเขตรวมทั้งค่าใช้จ่ายกรณีอุปกรณ์อวัยวะเทียม

แต่ไม่เกินอัตราของที่สปสชเขากำหนดครับ
ดังนั้นผู้ป่วยที่จะเข้าผ่าตัดข้อเข่าเทียม
ก็ต้องตรวจสอบกับหน่วยงานก่อนนะครับว่าเบิกได้หรือเปล่าครับ
เรื่องนี้ก็ต้องรู้และไม่ควรแชร์ครับคุณผู้ชม
เพราะว่าทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขออกมาเตือนว่า
ข้อมูลที่แชร์แชร์กันในโซเชียลเนี่ยที่อ้างชื่อของโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการว่า
ตายแบบไม่พบเชื้อไม่ไอไม่มีไข้
ปวดข้อปวดหัวปวดคอปวดหลังปวดปอด
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเบื่ออาหารรุนแรง
และมีอัตราเสียชีวิตสูงโดยตรวจสวอปจมูก
แล้วให้ผลเป็นลบเรื่องนี้ที่มันแชร์กันไปเยอะๆเนี่ย
กรมควบคุมโรคและโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ

ให้ไปตรวจสอบกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
อันนี้เนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดแน่นอนครับ